นี้ก็ต้องระมัดระวังกันตลอดเวลาเป็นอุทาหรณ์ค่ะเรื่องของฟืนไฟ
ช่วงนี้ไฟไหม้บ่อยจริงนะคะให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้ค่ะเพราะว่าอาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้นะคะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยไปชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ ไม่ใช่ที่บ้านของตัวเองด้วยนะคะบ้านของป้าเขาซึ่งอยู่ใกล้ๆกันแล้วปรากฏว่าอืม อ่า
หม้อแบตเนี่ยระเบิดต่อหน้าต่อตา ไฟไหม้บ้านของป้าเขาวอดไปทั้งหลังรวมถึงบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกันด้วยค่ะ
นี่คือเหตุไฟไหม้ที่เกิดจากหม้อแบตเตอรี่รถยนต์ค่ะ
ใช่เหรอคุณวรพรนี่ไฟไหม้แบตเตอรี่รถยนต์เหรอ?

คือนั่นแสดงว่าหม้อแบตรถยนต์เนี่ยมันเป็นต้นเพลิงได้
มาดูกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ
อันนี้คือจากแบตเตอรี่รถยนต์ก้อนเดียวจริงเลย
ทำให้เป็นเปลวเพลิงใหญ่ขนาดนี้นะคะ
บ้านไม้หลังหนึ่งที่หมู่เก้าอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ค่ะ

ดับเพลิงใช้เวลาดับเป็นชั่วโมงถึงจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
กว่าจะดับได้บ้านหลังนี้เสียหายทั้งหลังค่ะ
แล้วก็บ้านใกล้เคียงก็เสียหายไปบางส่วน
ในนครสุขทรัพย์ค่ะเป็นหลานของเจ้าของบ้านหลังนี้บอกว่า
เขาขับรถตู้ไปส่งนักเรียนพอกลับมาเขาก็เอารถเข้ามาจอดที่บ้านหลังนี้แหละ
แล้วก็เสียบสายชาร์จรถสายชาร์จแบตรถเนี่ยทิ้งเอาไว้นะคะ
แล้วก็เดินไปบ้านของตัวเองที่อยู่ติดกัน
สักพักนึงเดินออกมาจะถอดสายชาร์จแบต
ตอนนั้นเนี่ยหม้อแบตเกิดระเบิดนะคะแล้วก็ไฟก็ลุกไหม้รถตู้
แล้วมันก็ลุกลามบานปลายไหม้บ้านป้าทั้งหลังแบบนี้ค่ะ
รถคันนี้เขาบอกเขาซื้อมาได้ประมาณหกเดือนไม่เคยมีปัญหาอย่างอื่นเลย
แต่ว่าวันนี้เขารู้สึกว่าแบตอ่อนก็เลยชาร์จไว้แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ
คุณป้าเจ้าของบ้านค่ะคุณประนอมเทียนทองอายุเจ็ดสิบสองปีคือยังไงต้องบอกว่า
ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่ก็เกิดกลายเป็นต้นเพลิงได้เช่นเดียวกัน

ส่วนเรื่องนี้ค่ะดิฉันว่าตอนนี้หลายคนระมัดระวังมากเลยค่ะ
มิเตอร์ไฟฟ้าหม้อแปลงไฟฟ้า
อยู่ใกล้บ้านใครตอนนี้ต้องดูแลสอดส่องอย่างดี
ครั้งนี้เกิดขึ้นหน้าร้านค้ากลางเมืองพิศนุโลก
ไฟลุกลามไปถึงหม้อแปลงขนาดใหญ่ที่อยู่ติดติดกัน
โอ้โหคนก็กลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเลยค่ะ
สุดท้ายเนี่ยเหตุการณ์นี้ไม่บานปลาย
เจ้าหน้าที่มาควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ทันค่ะแต่ดู

คือทำให้เราต้องตระหนักเลยค่ะว่าอันนี้ต้องดูแลจริงนะคะ
ดับเพลิงไประงับเหตุไฟไหม้ค่ะ
อบแปลงไฟฟ้าที่อยู่หน้าอาคารพาณิชย์ถนนเอกาทศรษเมืองพิศนุโลกค่ะ
การไฟฟ้าก็ต้องเร่งตัดสายไฟอย่างเร่งด่วนนะคะ

ชาวบ้านแจ้งบอกว่าจู่นะคะ
ไฟก็ลุกไหม้มิเตอร์ไฟฟ้าหน้าร้าน
ร้านชื่อว่าถ้วยโถโอชามนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ร้านยังไม่ได้เปิด
เจ้าหน้าที่ก็เร่งดับไฟค่ะฉีดน้ำควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แล้วก็เรียกเจ้าของร้านให้เปิดประตูเพื่อระบายควันออกมาระบายความร้อนออกมา
ระหว่างเกิดเหตุเนี่ยมีคนเห็นเหตุการณ์บอกว่า
เขาเห็นประกายไฟช็อตที่มิเตอร์ไฟฟ้าค่ะ
แล้วมันก็ลุกไหม้แล้วหลังจากนั้นก็มีกลุ่มควัน
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเพราะว่า
มิเตอร์ตรงนี้ความน่ากลัวคือมันอยู่ใกล้กับหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่
แล้วสายไฟก็โอ้โหลกลุงรังไปทั่วเลยค่ะ
ก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะเกิดไฟไหม้เป็นวงกว้างซ้ำรอย

แต่โชคดีค่ะนี่ค่ะมาทันแล้วก็ควบคุมเพลิงไว้ได้ที่สุดนะคะ
ก็การไฟฟ้าก็ตัดกระแสไฟได้ทันท่วงทีด้วย
คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวสาเหตุที่แน่ชัดคงต้องตรวจสอบกันต่อไปค่ะ
ดีครับผมว่าเรื่องของไฟไหม้สำเพ็งทำให้เกิดความตื่นตัว ค่ะ
แจ้งเหตุกันไวแบบนี้ ดีครับใช่ค่ะ